สวัสดีครับรอบขอบสนามนะครับเราตามประเด็นกันต่อจากช่วงเช้านะครับ
เรื่องของแซมอลาไดนะครับที่มีสื่ออย่างเทเลกราฟนะครับเขาได้เข้าไปปลอมตัวนะครับเป็นเอเย่น
ซึ่งล่าสุดนะครับเขาบอกว่าไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับ
ธุรกิจครั้งนี้รวมถึงการออกข่าวในครั้งนี้เนี่ย
ไม่ใช่การสร้างสีสันนะครับแต่ว่ายังมีกุญสือ

หลังจากที่ต้องกระเด็นออกจากเก้าอี้กุญสือทีมชาติอังกฤษนะครับ
ด้วยเรื่องราวที่ เกิดขึ้นและทำให้ร้อนๆหนาวๆกันเลยนะครับ
ไปตามกันสำหรับกุญสือที่ทำธุรกิจแบบนี้ขึ้นมานะครับ
บอกว่าหลักฐานแล้วก็ข้อมูลดังกล่าว

ที่ผันตัวเองไปเป็นเอเย่นครับ

ที่สามารถตรวจสอบหาหลักฐานได้ชัดเจน
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยชื่อคนในตอนนี้ได้
เพื่อพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายเลยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องหนักมากในวงการฟุตบอลครับ